ขณะนี้เองนะคะกกตก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์

และเรื่องเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูลผ่านครูคอ
ซึ่งจะทำหน้าที่ในท้องถิ่นต่างนะคะ
วันนี้เองค่ะครูคอในพื้นที่อำเภอเมืองสุราธานี

ส่วนครูคอในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
เคาะตามประตูบ้านเลยค่ะเป็นการทำความเข้าใจนะคะและเชิญชวนไป
ลงประชามติค่ะ มาอะไรกันเนาะนี่ สวัสดีค่ะ มาขอเชิญชวน วันนี้ไม่ได้มาสำรวจลูกน้ำยุงลายเนาะ นะคะ มาขอเชิญชวนไปลงประชามติวันที่ เจ็ด สิงหาปี ห้าเก้า ค่ะ

ขณะที่ครูคอเชิญชวนประชาชนไปลงประชามติ เจ็ด สิงหาคม
ในพื้นที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี

ผู้ที่ผ่านการอบรมครูคอแล้วนะคะ
ยังมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หรือว่าอสมออกไปทำหน้าที่
ปะกับประชาชนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบด้วย

เชิญชวนไปลงประชามติทุกวัน
เป้าหมายนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ หลังคาเรือนต่อวันค่ะ
ซึ่งนางการดาสุวรรณมาโจอายุหกสิบแปดปี
เป็นชาวชุมชนโนนวัฒนาบอกว่า
เข้าใจร่างรัฐธรรมนูลอยู่พอสมควร
แต่ไม่เคยรู้ว่าจะมีคำถามพ่วงท้ายร่างรัฐธรรมนูล
แต่จะศึกษานะคะก่อนที่จะไปลงประชามติ
เช่นเดียวกับนางพจนีขีดประวัติอายุหกสิบหกปี

บอกว่ารู้เรื่องรัฐธรรมนูลประมาณร้อยละ
ส่วนคำถามพ่วงท้ายนั้นยังไม่รู้นะคะ
คงต้องศึกษาก่อนไปใช้สิทธิ์ค่ะ

การลงพื้นที่ในจังหวัดสุราธานีกันบ้างนะคะ

ได้นำภาพและรายละเอียดการประชาสัมพันธ์
เชิญชวนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
เพื่อรายงานความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานของครูคอ
ที่ประจำอยู่ใน เจ็ดสิบ หมู่บ้าน

ประชาชนให้ความสนใจเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติเป็นอย่างดี
แต่ว่ามีความสับสนในการลงคะแนนนะคะ
ซึ่งก็จะได้ช่วยอธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติมค่ะ